ราม่าบังเกิดนะครับว่าเป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตหรือเปล่า
เอกสารตาครุฑจากผู้อำนวยการเขตแห่งหนึ่ง
ทำหนังสือฝากเด็กเข้าเรียนโรงเรียน
โอ้โหเรื่องราวนี้ถึงกับต้องเป็นเอกสารตาคุดเลยหรือ
ใช้อำนาจเกินขอบเขตของตัวเองหรือไม่
ก็เป็นกระแสถูกวิภาควิจารณ์บนโลกโซเชียลตอนนี้นะครับ

ออกมาจากสำนักงานเขตแห่งหนึ่งที่มีข้อความ
ขอความอนุเคราะห์ฝากนักเรียนเข้าเรียน
มัธยมเป็นโรงเรียนชื่อดังในกรุงเทพมหานครนะครับมันโอ้โหเขาบอกว่าเอ๊ะมันเป็นการฝากกันโต้งๆอย่างนี้เลยหรือทำเอกสารไปขอฝากเลยหรือมันไม่ยุติธรรมเลยเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ย
คุณผู้ชมเขาอาจจะไม่ได้มีเส้นสายอะไรอย่างนี้
เด็กบางคนเขาบอกว่าอ่านหนังสือจนหัวโต
แต่ถูกเด็กเส้นลัดคิวไปนั่งในโรงเรียนอะไรแบบนี้
และคนที่เขาสอบแข่งขันกันสอบกันแทบตาย
แต่กลับมีคนใช้อำนาจแบบนี้ในทางที่ผิด
อันนี้ก็เป็นการวิภาควิจารณ์กันในโซเชียลนะครับ
ล่าสุดเรื่องนี้ถึงผู้ว่าชัดชาติเป็นที่เรียบร้อย
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครรับทราบเรื่อง
พร้อมสั่งห้ามผอเขตทุกเขตทำหนังสือฝากเด็กแบบนี้อีก
มันไม่ยุติธรรมกับประชาชนเหมือนเป็นการเขียนใบขอเลย

แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของผอเขตที่จะมาทำอะไรลักษณะแบบนี้
ทำให้ประชาชนเสียความรู้สึกแล้วยังเป็นการใช้อภิษฎเส้นสายเข้าเรียนอีก
แล้วถ้าเด็กที่เรียนที่ไหนไปขอเขาบอกว่าคือมันต้องใช้ความสามารถตัวเอง
อย่าใช้เส้นแบบนี้มันไม่ใช่การแนะนำเด็กผ่านจดหมายราชการอะไรแบบนี้
แต่ล่าสุดทราบมาว่าเด็กนักเรียนที่อยู่ในจดหมายฝากเข้าเรียน
ไม่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะก็ฝากตรวจสอบด้วย
แล้วก็ดูสิว่ามันจะมีความผิดทางวินัยหรือเปล่าเนอะ